ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะคะ หก ครั้งในการเสด็จพระราชดำเนิน
ไปทรงเยี่ยมราษฎรที่จังหวัดจันทบุรีของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในจำนวนนี้ค่ะมีครั้ง
ที่เสด็จพระราชดำเนินในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ได้
สร้างความประทับใจให้กับประชาชนเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่า
แม้ว่าพื้นที่ดังกล่าวจะเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงภัยอันตรายจาก
สงคราม แต่พระองค์ก็มิทรงย่อท้อกลับเสด็จพระราชดำเนิน
ไปสร้างขวัญและกำลังใจตามพระราชปณิธานค่ะติดตาม
รายละเอียดเรื่องนี้ได้ในรายงาน เจ็ดสิบเจ็ด รอยพระบาท
ทุกก้าวย่างเพื่อราษฎรค่ะ
เสียงย่ำเท้าด้วยความพร้อมเพรียงของตำรวจ
ตระเวนชายแดนหลายสิบชีวิต ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ
กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งหนึ่งห้า ตำบล
โป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่รับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพัน
ในสมัยนั้นใช้ชื่อว่ากองร้อยสามตำรวจชายแดน
ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานสิ่งของจำเป็น
ให้ราศดรยากจนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา
ตลอดจนพระราชทานถุงของขวัญแก่นาวิกโยธิน

แม้เวลาล่วงเลยมาร่วม สี่สิบแปด ปีแล้ว

ยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของนายประเสริฐอินอวม

ที่ยังคงจดจำบรรยากาศที่พระองค์
เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง
และเขาได้มีโอกาสเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
และทำหน้าที่ถวายงานอารักษา

ลงจาก หอพระที่นั่ง

รับเยี่ยมเยียนราษฎร

พักเรียบทที่ในพื้นที่อาคารกองร้อย
รู้สึกภูมิใจนะครับที่ มีโอกาสได้ รับเสด็จ
และถวายความอารักขา ในพื้นที่ ที่เราปฏิบัติงานอยู่นะครับ
ในฐานะผมเองที่รับรายการเป็นตำรวจตระเวนชายแดน
ก็นับว่าเป็นบุญบารมีอย่างมาก
ที่ในชีวิตราชการ รับราชการเพียงสามปี เศษ
ก็ได้รับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยปฏิบัติหน้าที่ถวายความรักษา ในพื้นที่ อย่างเคร่งครัดครับ
วันนี้นายประเสริฐได้กลับมายืนอยู่ในสถานที่แห่งความทรงจำอีกครั้ง
เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า

แม้จะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยจากการสู้รบแต่พระองค์กลับไม่เกรงกลัวพยันตราย
พระองค์ท่านก็เป็นห่วง ประชาชนในบริเวณชายแดน
เป็นอย่างมากในการทำมาหากิน
ซึ่งเป็น กองกำลังสองฝ่ายได้สู้รบกันเนี่ย
มันกระทบกระเทือน ต่อการทำมากินของประชาชน ในพื้นที่ชายแนวชายแดน
เป็นบุญบารมีของ ประชาชนชาวไทยเราในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อน
ที่ได้รับเสด็จพระองค์ท่าน ที่ทรงมาเยี่ยมเยียน
ถึงพื้นที่ ในบริเวณแนวชายแดน
ซึ่งมีเหตุการณ์ การสู้รบของเขมรสองฝ่ายอยู่นะครับ
พระองค์ท่านยังเสด็จมาเยี่ยมเยือน
และเป็นกำลังใจกับประชาชนตลอดจน
อยู่ในบริเวณแนวชายแดน
ขอให้ทุกคน ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความ เข้มแข็ง
เพื่อประเทศชาติของเรา
ในบริเวณรอบกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนในวันนั้น

และชาวจันทบุรีจำนวนมาก
พระองค์ทรงเยี่ยมราชดรและตำรวจอย่างไม่ถือพระองค์
รวมทั้งเสวยพระกยาหารเที่ยงอย่างเรียบง่าย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดจันทบุรีถึงหกครั้ง
ครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพัน
ประกอบพิธีเปิดอาคารผ่าตัดประชาธิปก
และทรงเปิดป้ายชื่อโรงพยาบาลพระปกเกล้า
ครั้งที่สองเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานถุงของขวัญ
แก่นาวิกโยธินและตำรวจตระเวนชายแดน
และพระราชทานสิ่งของแก่ราษดร
ที่กองร้อยสามตำรวจชายแดนหรือกองร้อยที่หนึ่งหนึ่งห้าในปัจจุบัน
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพัน
ต่อมาวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้า
เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนบ้านตาเรือง
ตำบลสายขาว อำเภอโป่งน้ำร้อน
ถัดมาเสด็จพระราชดำเนินครั้งที่สี่

ในการทรงหล่อพระประธานวัดเขาสุกิม
ส่วนครั้งที่ ห้า วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพัน
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ สวนสาธารณะทุ่งนาเชย อำเภอเมืองจันทบุรี
และครั้งสุดท้ายเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดเขื่อน
และโรงไฟฟ้าพลังงานคีรีธารอำเภอมะขาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สอง
พระบาททุกครั้งที่ประทับลงบนแผ่นดินเมืองจันทบุรี
ยังคงอยู่ในใจของชาวบ้านที่นี่เสมอมา
โดยเฉพาะเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งหนึ่งห้า
ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ เก้า มีพระบรมราโชวาทฝากฝังให้ดูแลชาวบ้าน
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า
ในการต่อสู้กับศัตรูตำรวจตระเวนชายแดนต้องยึดประชาชนเป็นหลัก
ด้วยการป้องกันและคุ้มครองประชาชน ทำให้ประชาชนเข้าใจเจ้าหน้าที่
ทำให้ประชาชนเห็นว่าผู้สวมเครื่องแบบของทางราชการเช่นตำรวจชายแดนนั้น
เป็นคนที่มีเมตตาและเห็นแก่ความผาสุขของประชาชน
สำหรับจังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งเราถือได้ว่าเป็นเมืองเกษตรนะครับ
ซึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชลบุรีนั้นทำสวนผล
ไม้ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่สำคัญก็คือในเรื่องของน้ำเป็นหลัก
เพราะน้ำคือปัจจัยที่สำคัญ เพราะนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี
ซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งได้น้อมนำแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
น้อมนำศาสตร์ของพระราชานะครับแล้วก็หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลย
เดชนะครับ ที่ได้ทรงวางรากฐาน
หรือพี่น้องประชาชนเองก็ดีนะครับได้น้อมนำแนวทางหลักการทรงงานของพระองค์ท่านเนี่ย

นะครับ เพราะนั้นโครงการพระราชดำรินะครับ สี่พัน กว่าโครงการที่พระองค์ท่านได้ทรงไว้
หรือแม้กระทั่งนะครับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ที่เป็นอีกหนึ่งศูนย์ที่อยู่ในจังหวัดจันทบุรีนั้นนะครับ
ก็เป็นแนวทางเปรียบเสมือนที่พระองค์ท่านนั้นได้ทรงวางบทเรียน
เพื่อที่จะให้กับอนุชนรุ่นหลัง ได้มีในเรื่องของการศึกษา
เพื่อที่จะนำไปประดิษฐ์ใช้อย่างจริงจัง
เพราะฉะนั้น การสิ่งที่เราได้น้อมนำแนวทางตรงนี้
นะครับก็ถือว่า มันน่าจะก่อให้เกิดในเรื่องของความมั่นคง

ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย